ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มีท่าด้วยนะคะหลัง ดีใจพี่หนุ่มด้วยนะครับ
ดีใจเรื่องอะไรคะ อืม แมนยูฮะ สามสองแต่ก็ยังเข้านะ
ชิงครับผมนะฮะคุกกี้ผมเรียบร้อยฮะ
อาเซนอนเรียบร้อยเสมอ ปิดฝากล่องแล้ว

เจ็บปวดนวดน้ำมัน บอกตรงนี้เลยพี่ป๋องด้วยอีกคนนึง
ไปค่ะวันนี้ก็รายงานผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในประเทศไทยกันสักนิดหนึ่ง
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับวันนี้
ครับผมมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะเพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบสี่ ราย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย
หายป่วยเพิ่ม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะ
กลับบ้านแล้ว สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวนั้น สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม สามร้อยหกสิบสาม รายแล้วนะคะ
ในขณะเดียวกันวันนี้ทางคุณหนูนะคะ
คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าภายหลังจากประชุมแผนการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์มาให้ประชาชน

ประเทศไทยนั้นจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์จำนวน สิบถึงยี่สิบ ล้านโดส
เริ่มส่งได้ตั้งแต่ไตรมาสที่๓ถึงสี่ปีนี้นะคะ
ซึ่งความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข
กับบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยก็เป็นไปได้ด้วยดี
ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
ก็จะอำนวยความสะดวกการขึ้นทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์ให้เร็วที่สุด
ผู้ผลิตวัคซีนรายอื่นนั้นหากมีความพร้อม
เรื่องของด้านการจัดส่งวัคซีนให้ประเทศไทย
แบบกำหนดเวลาที่แน่ชัดนั้นสามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขพร้อมรับข้อเสนอ
และพร้อมให้ความร่วมมือ
แฮชแท็กไม่ผูกขาดวัคซีน

ก็มีรายงานเรื่องของทางรัสเซียบ้างค่ะ
มีการอนุมัติให้ใช้วัคซีนต้านโควิด๑๙

ตอนนี้มีการอนุมัติออกมาแบบใหม่
นะคะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเจ็ดสิบเก้าจุดสี่
ก็อันนี้เขามีการพัฒนาวิจัยนะคะ
จากกามาเลยาในกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียนี่แหละค่ะ
ทางด้านกองทุนการลงทุนโดยตรงแห่งรัสเซีย
เขาออกแถลงการถึงประสิทธิภาพ
ว่ามีประสิทธิภาพในการต้านโควิดเนี่ย

แล้วก็ยังมีราคาไม่ถึงสิบดอลลาร์ต่อหนึ่งโดสด้วยนะคะ
หรือว่าประมาณสามร้อยสิบบาทเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบทางคลินิก
เฟสที่สามและกับอาสาสมัครทั้งหมด เจ็ดพัน คนค่ะ
รัสเซียสหรัฐอารับอเมริดแล้วก็ในกาย่าด้วยนะคะ
หลังจากที่มีการทดสอบในเฟสที่๑แล้วก็เฟสที่สอง
ไปแล้วก็พบว่ามีความปลอดภัย
แล้วก็ไม่เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปมีราคาต่ำกว่าโดสละสิบดอลลาร์
ก็เลยให้เป็นว่าแบบวัคซีนนี้ก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น

น่าจะเข้าถึงได้ง่าย ก็จะเป็นเหมือนทางจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่ฉีดเข็มเดียวได้ อ่าฮะ ที่ตัวไฟเซอร์ที่คุณอนุทินพูดคือไตรมาสที่สามก็คือต้อง กรกฎาสิงหากันยาถูกไหม ปลายปี
เดือนนะคะนับ๓ข้างหลังขึ้นมา
ธันวาพฤศจิกาตุลาแล้วก็ย้อนขึ้นมาอีกสามเดือน
เป็นกัญญากัญญากรกฎากรกฎาสิงหา
นั่นน่ะไตรมาสที่สามคืออยู่เลเวลประมาณนั้น
ครึ่งปีหลังอะค่ะ สามสี่ไตรมาสสามสี่เนี่ย

ไม่รู้รอ ดูอีก อืม ก็ไว้เดี๋ยวลองไปตามกันดูนะครับ ว่ายังไงนะฮะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับกรณีของเด็กพิเศษ อืม อืม
ติดโควิด สิบเก้า ครับแล้วก็มีอาการนะฮะ โรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยแจ้งบอกว่าไม่รับเคสรักษาแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเขาออกมาโพสต์ข้อมูลโดยระบุว่าแจ้งข่าวสารเรื่องที่หนึ่ง คุณพ่อน้องที่ออฟฟิศทำการฉีดโควิดอ่าโทษนะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ครับ
เข็มที่หนึ่ง มีการแน่นหน้าอกนะครับแล้วก็เสียชีวิตลง ท่านใดประสงค์จะฉีดหรือว่าทำการจองคิวไว้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเรื่องที่สองครับที่บ้านเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีโรงพยาบาลมารับ สองสาม วันแล้ว สาเหตุที่โรงพยาบาลไม่มารับนะครับเพราะไปบ้านอุปการะ โทษนะฮะเพราะที่บ้านเนี่ย ฮะ
แล้วก็น้องอีกคนนึงด้วยนะฮะก็ได้รับการรับเชื้อ
ทางโรงแรมก็แจ้งว่าไม่รับเคสแบบนี้
ทางตัวเขาเองเนี่ยก็ประสานไปหลายโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ที่บ้านเนี่ยรอรับการรักษาทั้งหมดสามคนนะฮะ

ช่วยแจ้งผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ

หลังจากนั้น โรงพยาบาลวิภาวดีครับ
ก็ติดต่อเข้าไปนะฮะแล้วก็ส่งรถไปรับแล้วเมื่อตอนเที่ยง
นะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้คุยกับทางท่านผอ ผมได้ชมอยู่

ก็มันเป็นเรื่องที่ยังไงจำเป็นต้องไปรับอยู่แล้ว นะครับ ครับ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ สมควรแล้วก็เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกัน
นะครับก็ถามท่านเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลอื่นเขาถึงไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็บอกว่าก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีความยากลำบากในการสื่อสาร
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะสื่อสารแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ทางวิภาวดีเขาไม่สนเขารับเลย
อ่าฮะนะเห็นพี่หนุ่มถามท่านบอกบอกว่าตอนนี้ก็กำลังส่งรถไปรับ
ครับนะฮะ เคสตกไปได้ไงพี่สมมุติถ้าเกิดมี
นะครับผมมาถึงอีกหนึ่งวิธีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ให้ทุกวัดฮะทั่วประเทศไทยนะครับผมสวดมนต์ไล่โควิดครับ
นะฮะวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยนั่นเอง
วันนี้ครับผมทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับแจ้งว่าตามที่ได้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ
ทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ย
เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจึงเกิดผลกระทบต่อคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนิกชนนะครับผม
ทางด้านจิตใจแล้วก็ความเป็นอยู่นั่นเองครับดังนั้น
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนนะครับและความเป็นสิริมงคลต่อประเทศของเราครับ
จึงเห็นควรให้วัดทั่วราชอาณาจักรนะครับแล้วก็วัดไทยในต่างประเทศเนี่ย
อันเชิญบทรัตนสูตรมาเจริญพระพุทธมนต์ครับโดยกำหนดเจริญพระพุทธมนต์ขึ้นนะครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวัดส่วนกลางที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ย
ประกอบไปด้วยวัดราชบพิษนะครับสถิตมหาศรีมารามนะครับ
วัดไตรมิตรวิทยารามนะครับแล้วก็วัดพระเชตุพลนะครับ
วิมลมังคารารามนะครับส่วนวัดภูมิภาคที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ยคือ
วัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็วัดพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็รวมถึงวัดกระพังสุรินนะครับ
จังหวัดตรังนะครับทั้งนี้เนี่ยให้วัดทุกวัดทั่วประเทศไทยประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ตามวันเวลาที่กำหนดนะฮะโดยพร้อมเพียงกัน
ส่วนวัดไทยในต่างประเทศนะครับให้พิจารณาตามความเหมาะสม
และจากวันที่หลังจากวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยให้ทุกวัดนะครับสวดบทรัตนสูตรนะครับ
เขาใช้บทรัฐนสูตรเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งบทที่ทำให้แบบว่าเวลาป่วยเนี่ย
ก็จะมีบทรัตนสูตรกับโภชงโค
นะฮะสองบทนะฮะถูกต้องสองบทนี้เนี่ยเวลาที่
ใครป่วยหรือว่ามีคนป่วยอยากจะหายป่วยเขาก็ใช้บทนี้สวดกัน
เพราะฉะนั้นก็เริ่มนะครับผลสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ทั่วประเทศครับ
ถ่ายทอดสดด้วย ถูกต้องครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของ
เมื่อวานนี้นะฮะที่มีการพูดคุยกันนะครับ
ถึงผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณส้มโอนะฮะ
เป็นผู้หญิงวัยสามสิบสองปีนะครับเป็นชาวไทยเนี่ยแหละฮะ
ตั้งคันอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนหายตัวไปแบบปริศนานะครับ
คุณส้มโอเองเนี่ยมีสามีก็คือคุณเจสัน
เจสันเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นคนอเมริกันอเมริกัน
ตอนแรกเนี่ยคือตัวของส้มโอหายไป
แม่ของส้มโอเขาไปตามหา ปรากฏหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออ่าฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็เลยไปหาที่บ้านของส้มโอ
ก็ปรากฏว่าไปเจออีกแต่ปรากฏว่าไปเจอเจสันเนี่ย
เจสันเจอแม่ปุ๊บแทนที่จะพูดคุยกันเจสันบอกไม่รู้ว่าส้มโอไปไหน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป หนีเลย
แม่ก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกเลยไปแจ้งความนะฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็พยายามออกตามหาก็ไม่เจอนะครับ
สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถไปจับตัวเจสันคนนี้ได้
ที่ฉางดงที่เชียงใหม่ นะครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนำตัวเนี่ยนะฮะ

ตนเองเป็นคนฆ่าส้มโอเองกับมือโดยการใช้มีดเนี่ยแหละฮะ
จ้วงแทงเขาที่หน้าอก
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เอาศพเนี่ยนะครับ

โดยลักษณะเนี่ยเอาหัวเนี่ยนะฮะทิ้มลง
แล้วขาเนี่ยชี้ขึ้นมาแล้วก็ปิดฝาเอาไว้
แล้วก็เขาขึ้นรถกระบะฟอร์ดขับไป
ส่วนพวกร่องรอยต่างนานาที่เป็นคราบเลือดเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นฟูกเป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ย
ก็เอาไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง ที่เปื้อนเลือด
ที่ปื้นแล้วเอาไปทิ้งอีกจุดหนึ่งคือแยกกันไป

แล้วก็เอาเทปสีน้ำเงินปิดฝาไว้

ในช่วงที่ตำรวจเองเนี่ยไปตรวจสอบนะครับ

ตำรวจกำลังจะเปิดปรากฏฝามันเด้งขึ้นมาเองเขาว่าไม่รู้เหมือนกันเขาว่า
เขารักผู้หญิงคนนี้มากเขาว่าอย่างงั้นครับผมแต่งงานก็ไปแต่งที่อเมริกาอ่า
ได้เป็นแสน สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยต้องขายทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้เขารักผู้หญิงคนนี้มากเขาว่าอย่างนั้น แต่งงานก็ไปแต่งที่อเมริกา แล้วก็เหมือนกับเขาโดน เขาบอกเป็นโปรแกรมเมอร์ ครับผม อ่าใช่
หลอกเขาว่าอย่างนั้น อ่านะฮะ อ่าทีเนี้ยวันที่เกิดเหตุเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปไล่เขาออกจากบ้านบอกให้กลับไปที่ประเทศมึงซะ อืม หลอกจนหมดตัว
อย่ามาอยู่ที่นี่ครับเขาก็เลยแค้นก็เลยแทงอืมนี่เขาว่าอย่างงั้นนะฮะ
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำไปว่าส้มโอเนี่ยตั้งคันอืม
ส้มโอก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไงมึงเป็นผัวเมียกันเนี่ยนะฮะ
จะมาแบบว่าไม่รู้ได้ยังไงยังไงมันก็ต้องรู้ นะฮะ ฮะ
คือเขาบอกว่าเจสันเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเขาบอกเป็นมาเฟียนะพี่หนุ่ม
เพราะจริงแล้วเนี่ยนะฮะเจสันเองเนี่ยนะครับคือ
เคยมีเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ทางการสหรัฐเองเนี่ยนะต้องการตัวมากนะครับ
มีคดีติดตัวมากถึงเจ็ดสิบเก้าคดี เจ็ดสิบเก้าคดีนะฮะ โอ้โห
ติดกันไม่ไหวไม่ไหวมีคดีละเมิดคำสั่งคุ้มครอง
ห้ามเข้าใกล้บุคคลตามคำสั่งศาลเจ็ดสิบสี่คดีนะครับ โอ้โห
มีครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกสองคดี
มีวุฒิร้ายแรงไว้ในครอบครองสองคดี แล้วก็คดีทำร้ายร่างกายภรรยาเก่า อืม
คือเมียเก่านะฮะที่อเมริกาอีกหนึ่งคดี เนี่ยดูดิฮะ คือเมียเก่าก็โดนด้วย
นี่เห็นไหมฮะ นี่ โอ้โห คือมันมันโหดจริงๆนะ เจสัน เรียบร้อยฮะ
อืม ยังมีคดีครอบครองอาวุธปืนนะฮะและเครื่องกระสุนเนี่ยนะครับ
รวมถึงอาวุธร้ายแรงสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม
ตำรวจเนี่ยสามารถจับรถยนต์ต้องสงสัยได้คันหนึ่งปรากฏไปค้นนะฮะ
พบอาวุธปืนมากถึงเจ็ดสิบสองกระบอกในรถต่อมาเนี่ยขอหมายค้นแล้วก็เข้าตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
ไปพบอาวุธปืนอีกเจ็ดกระบอกรวมทั้งหมดเจ็ดสิบเก้ากระบอกโอ้โห
ซึ่งเจสันถูกจับกลุ่มนะครับพร้อมกับผู้ต้องหาอีกรายหนึ่ง
หลังจากนั้นก็หลบหนีคดีในอเมริกาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ที่ไทย อืม
จังจริง โอ้โหสุดยอดสุดโหดนะฮะ สุดจริง
จริงอืมเจ็ดสิบเก้าคดีเจ็ดสิบเก้ากระบอกนี้ไม่รวมข้าวหลามนะ
คดีอะเจ็ดสิบสี่คดีที่อเมริกา แล้วก็หนีมา ส่วนฝ่ายหญิงนะฮะก็คือส้มโอเนี่ย โอ้โห ฮะ ครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิต ตัวแม่เองเนี่ยก็บอกอยู่แล้วบอกว่า แหมเจสันนี่เป็นคนที่เรียกว่า
ก้าวร้าว เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง แต่ส้มโอเนี่ยกลับไปบอกกับแม่บอกว่า อืม นะฮะอือฮึ
เป็นไปไม่ได้หรอก เจสันก็ไม่ทำอะไรฉันหรอก
อ่าฮะ เพราะเจสันบอกว่ารักเขา รักเขามาก นะครับตอนนี้ก็เสียชีวิตก็ท้องไปสองเดือนด้วยอืมอืม เนี่ยนะครับ
ลองฟังเสียงแม่ดูหน่อยนะครับ

โอ้โหคุณแม่ก็บอกว่าอยากให้ประหารอย่างเดียวเลย

นะฮะเพราะว่าทำกับลูกเขาไว้แบบนั้น
อยากให้เจสันถูกประหารชีวิตสถานเดียว ใช่

อุ้ย แองจี้ แองจี้ แองจี้

โห ยัง ไง ใช่ อยู่ดีๆก็ โกรธ
ยังไง ยังไงเนี่ยน้องส้มโอหรือเปล่าเนี่ยน้องส้มโอมาแองจี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน
ต้องการอะไรจากสังคม

วันหลังเราไม่เอาลูกโป่งบนหัวแล้วนะ
ลงใส่ลูกโป่งบนหัวเลยนะ ดู ดิคุณผู้ชม ใช่นะฮะ แหม
หรอกไม่หรอก ไม่ใช่หรอกกูเนี่ยคิดว่าเจสันบุกมายิง ตกใจ

โอ้โหยิ่งระแวงระแวงอยู่ด้วยช่วงนี้
คุณผู้ชมอย่าพยายามไปเปิดภาพช้าดูนะคะ
เมื่อกี้สภาพทุกคนน่าจะแบบ

โหเด้งอะเมื่อกี้ขอให้สโลฟีดเลย

เจสันเนี่ยมันโพ

ตกใจ หมดเลย โอ้ยครับผม

ตัวเองลุกขึ้นยืน สะดุ้ง

วันนี้ไม่ใช่วันที่สิบสามนะคะถูกไหม

ตกใจ นึกว่าเสียงปืน นั่น

ท่านพ่อ ครับผมนึกว่าโดนยิง

หายใจคว่ำทีเดียวคุณผู้ชม

เดี๋ยวขอเคลียร์เจสันแป๊บฮะ

ทรีหัวม้าหอม กลับมาค่ะเป็นดอกไม้

นะฮะเปลี่ยนแล้วนะถูกเป็นดอกไม้นะ โอ้ย
นึกว่ามีประเด็นในเรื่องอีกแล้ว ใน

พ่อช่วงนี้อ่านข่าวเยอะ

รีรันตอนกลางคืนสะดุ้งเฮือกอะไรอย่างนี้นะ

งามไส้อะไรทีเดียว
รายการสดด้วย

อย่าว่าแต่ห้องส่งเลยดูทีวีก็สะดุ
นึกว่าโทรทัศน์ที่บ้านระเบิดหรือเปล่า
มีช้อนหล่นน่ะพี่ชาวว่ามีช้อนหล่นนะง่าย
กินข้าวอยู่มีกระเทือนอะ
นะฮะ ตึมมาไม่รู้เรื่อง โอ้ยเอาไป คุณผู้ชม
เจสันทำกูแล้ว
หอนเช้าหลอนเย็นเจ็ดสิบแปดกระบอก
เอาไปที่เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ
มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากทีเดียวว่า

คนละครึ่งเฟสสามกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย
คือประชาชนสามารถร่วมทั้งสองโครงการได้ไหม
ล่าสุดค่ะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ก็เปิดเผยบอกว่าโครงการคนละครึ่งเฟส๓

ผู้ใช้งานจะต้องเลือกว่าจะรับสิทธิ์ในโครงการใด
โดยทั้งสองมีรายละเอียดดังนี้คุณผู้ชมค่ะ
คนละครึ่งเฟสสามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคน
ซึ่งกลุ่มเดิมจะได้รับเงินโดยอัตโนมัติเลยอันนี้
แต่ต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่เพิ่มอีกสิบหกล้านคน
เพื่อรับเงินเยียวยาอันนี้ สามพัน บาท
ส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่สี่ล้านคนค่ะ
ต้องการให้กลุ่มที่แบบมีรายได้มีส่วนร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจกันอันนี้
โดยใช้จ่ายกับร้านที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งคน
แล้วก็ในเดือนถัดไปเนี่ยทางรัฐบาลจะโอนวงเงินคืนให้
แต่ไม่เกินห้าพันบาทต่อหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ
เพื่อใช้ซื้อสินค้าต่างผ่านผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
ทั้งนี้วิธีการเลือกรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส๓
หรือว่ายิ่งใช้ยิ่งได้นั้นคือว่าผู้ร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ย
ต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปเป่าตังค์

เขาบอกว่าคือคนที่ชอบแบบซื้ออาหาร

ตามร้านค้าแผงลอยหรือว่าตามตลาดทั่วไป
เลือกโครงการนี้นะคะคนละครึ่งเฟส๓
ส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้จะเปิด
ถึงกันยายนอันนี้เนี่ยนำไปใช้จ่าย
ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม
เหมาะสำหรับโครงการนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือคนที่ซื้ออาหารเข้าของเครื่องใช้ตามห้างสรรพสินค้า
หรือว่าร้านใหญ่ที่เขาเข้าร่วมโครงการเนี่ย
คุณเลือกสิทธิ์อันนี้โดยตอนนี้เนี่ย
ยังไม่มีประกาศออกมาอย่างแน่ชัดนะคะ
ว่าร้านใดที่มีการเข้าเกณฑ์กับโครงการนี้บ้าง
แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นร้านค้าตามพวกห้างสรรพสินค้า
มินิมาตรรวมไปถึงร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้าต่าง

จะได้เงินมากกว่าคนละครึ่งเฟสสาม

กลุ่มคนที่เลือกการจับจ่าย

ดังนั้นเลือกให้เหมาะกับโครงการของตัวเองดีกว่า

แต่ว่าบางอันก็คือเลื่อนไปหมดแล้ว

เรียบร้อยนะครับ

สำหรับใครที่ชอบสั่งอาหารนะครับ

รายเดอร์เหงื่อตกนะครับ
สั่งอาหารแล้ววิ่งรถมาตามหมุดที่ปักเอาไว้

เอาแล้วทีนี้ใครสั่งล่ะครับ

กำลังรับจ้างส่งอาหารให้กับลูกค้านะครับ

นี่ นี่ครับ อุ้ย

สถานที่ดังกล่าวเป็นสุสานครับ

พี่ครับต้องส่งที่หลุมไหนฮะ

ถ้าส่งตอนกลางคืนเนี่ยอย่าหาทำเด็ดขาด
นอกจากนี้เนี่ยยังมีการพูดอีกว่า
โทรศัพท์ไปพี่ก็ไม่รับ

หือ

ไปจบที่กลางสุสานเอาซะงั้นนะครับ
หรือว่าบางคนแบบไปไหว้ที่หลุมพอดีแล้ว
มีเบอร์โทรไปแต่ว่าอาจจะโดนแกล้งนะแองจี้เพราะว่าโทรไป

ไม่รับด้วย อืม ใช่อาหารก็สั่งไป ใช่มันแกล้งหรือเปล่าพี่ แต่อาหารก็สั่งกันไปแล้ว
แล้วเนี่ยน้องก็ต้องรับผิดชอบอีกนะ

อันนี้ถ้าทางแกล้งแบบนี้

ไม่รู้ว่าค่าอาหารเท่าไหร่ด้วยใช่นะครับผมอย่าหาทำแบบนี้นะฮะสงสารอาชีพเขาด้วยนะครับ
ตอนนี้ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ
พักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าอาต้อยเศรษฐากลับมากักตัวที่บ้านแล้ว

เอาล่ะค่ะจากกรณีน้องรายเดอร์ที่พี่เช้าเล่ามาสักครู่ ไปส่งที่สุสาน
ปลายทางอยู่ที่สุสานไงเหตุการณ์มันก็คือว่า
จริงมีคนติดต่อไปกับเจ้าของคลิปเลย
ก็คือคุณสิทธิชัยเมืองนินคนนี้ก็เป็นนุ่มฟู้ดแพนด้า
เขาก็มีการเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ตนเองเนี่ยรับออเดอร์แล้วก็ไปตามหมุดนี่แหละ
สิ้นสุดอยู่ที่สุสาน

ทำให้เขาสองจิตสองใจว่าเขาถูกผีหลอก
หรือไม่ก็คนด้วยกันนี่หลอกมันกลางวันแสกเลย

ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์จบลงด้วยดีนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะลูกค้าโทรกลับมาในเวลาต่อมา
แล้วเขาก็บอกว่าบ้านของเขาเนี่ย
อยู่ถัดจากสุสานมาอีกประมาณสามร้อยเมตร

ก็คือสุดท้ายก็คืออาหารการกินนั้น

ถึงมือ ถึงมือลูกค้า ถึง ถึงมือลูกค้าและปลอดภัยด้วย

ใช่บางทีไม่หรอกบางทีเขาก็คงระแวง หมุดไปหลุดพี่ผมพี่ว่าหลุดหมุดไปหลุดตรงอื่นหรือเปล่า คือไม่ตรงนั้น
จะเป็นแบบว่าอ่าเนี่ยเป็นที่แบบมันเป็น center ใหญ่ไงพี่หนุ่มนะฮะมันก็เลยแบบ บางทีปักทีนี้มันก็ไปกระเถิบไปอีกหน่อยก็มีนะ แล้วนี่เขาอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม ใช่อันนี้ก็เหมือนกัน สามร้อย
แต่ไม่ได้อยู่ข้างในนั้นนะ ไม่ได้อยู่ข้างใน นะครับถ้าอยู่ข้างในนี่ส่งเสร็จก็ต้องจุดประทัดต่อนะฮะ คงไม่ใช่
ไปดูกรณีของคุณเพนกวินกันสักนิดนึง
คุณเพนกวินเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้
คือทางคุณแม่ของคุณเพนกวินเองเนี่ยนะครับก็เปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าว
บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งติดต่อลูกไม่ได้เลยนะครับหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลรามา
แล้วก็กลับไปที่โรงพยาบาลราชธรรมนะฮะแม้แต่ทนายเองก็ไม่สามารถติดต่อได้
คือตอนแรกก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายถึงชีวิตหรือเปล่า
ก็หลังจากพาออกจากโรงพยาบาลรามานะครับ
เมื่อเช้ามืดนะครับของวันที่หก
ก็มีการไปถามกับทางกระทรวงยุติธรรมรวมถึงกรมราชธรรมนะฮะ
บอกว่าอยากจะให้ชี้แจงสังคมให้ชัดเจนหน่อยนะครับ
แล้วก็อยากจะให้อนุญาตให้วีดีโอคอลคุย
กับลูกได้บอกว่าลูกชายตัวเองเนี่ยนะฮะยังอดข้าวอดน้ำอดอาหาร
โทษนะฮะอดข้าวอดอาหารเนี่ยมาสองเดือนแล้ว แล้วก็ถูกขัง ครับผม
ระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิดด้วยซ้ำไป
นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทางอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ย
ก็ออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่าเอ่อที่คุณเพนกวินเนี่ยนะฮะ
ที่มีข่าวออกมาว่าหายตัวไปเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
กลับมาที่โรงพยาบาลทันสถานแล้ว นะฮะ ครับ
ของโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยแหละฮะ ก็มีการระบุนะครับว่า
ที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิด
ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งจริงแล้วเพนกวินไม่ได้หายตัวไปไหน
ญาติสามารถติดต่อขอเยี่ยมผ่านระบบคอนเฟอร์เนสได้เลยตามปกตินะครับ
โดยให้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เนี่ยแหละฮะ ครับ
อันนี้ของคุณแพนกวินส่วนของคุณรุ้งก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะ
หลังจากที่ยื่นประกันจากศาลนะคะ นะฮะ
แต่ว่าก็มีเงื่อนไขถูกไหมฮะมีการกำหนดเงื่อนไข
นะครับ นะครับผม ก็ อ่า โอเค โอเคเอาล่ะ เจอตัวเรียบร้อย
เดี๋ยวรอดูว่าตกลงคือสรุปคุณเพนกวินยังไงจะได้จะได้จะได้ถูกประกันออกมาเหมือนกับทางคุณลุงหรือเปล่านะครับ
ก็เดี๋ยวต้องติดตามข่าวต่อไปนะครับครับผม เอาล่ะมาดูที่เรื่องของอาต้อยเศรษฐากันบ้างอะนะคะ
หลังจากที่ประมาณสักสองสามวันที่ผ่านมาแล้วที่อาต้อยได้กลับบ้านไปก็มีการเปิดเผยภาพครอบครัวนะคะ อืม
หลังจากที่อาต้อยได้กลับบ้านไปแล้วเป็นแบบถ่ายรูปรวมกันได้รับอนุญาตจากคุณหมอให้กลับมากักตัวที่บ้านนะคะว่า
ถึงแม้ว่ายังจะมีเชื้อโควิดอยู่บ้างสำหรับอาต้อยเศรษฐาล่าสุดคุณอีฟพุทธิดา
ก็มีการโพสต์คลิปกิจกรรมยามเย็นค่ะแล้วก็ภาพถ่ายพร้อมหน้าครอบครัวแบบมีระยะห่าง
ครับผมพร้อมกับแคปชั่นว่าเย็นนี้ที่บ้านอืม
จากนี้เจ้าตัวก็ยังอัปเดตอาการของคุณพ่อค่ะบอกว่าตอนนี้ไม่มีอาการอะไรแล้ว
ซเรย์ปอดล่าสุดรอยที่เกิดจากโควิดก็ลดลง แต่ว่าการหายสนิทนั้นต้องใช้เวลานาน
ส่วนเชื้อนั้นไม่ได้เพิ่มแล้วไม่มีการแอคทีฟ
เพียงแต่ว่าร่างกายเนี่ยยังมีเชื้อ
เนื่องจากว่าเป็นผู้ป่วยอายุมากนะคะ
อาจจะกำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายได้ไม่ดีเท่าวัยหนุ่มสาว อืม
ส่วนคนที่ถามเข้ามาเยอะว่ายังมีเชื้อแล้วกลับมาบ้านได้ยังไง
ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยไม่มีอาการที่เป็นผู้ป่วยหนักแล้ว
โรงพยาบาลตอนนี้มีความจำเป็นมากที่จะต้องเก็บเตียงไว้ให้ผู้ป่วยที่ค่อนข้างจะซีเรียส
อีกอย่างเนี่ยอยากให้เก๋ากลับบ้านมาจะได้ลดความเครียด ครับ
ก็เลยมาบริหารจัดการที่บ้านแล้วก็มีการปรึกษากับทางคุณหมอค่ะ
ซึ่งสภาพจิตใจหลังได้กลับมาอยู่บ้านเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้มาก
ได้เห็นหลานแวบนึงเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะคะ อืม นะครับ
วันดีคืนนะครับผมนะฮะมีแต่เรื่องราวดีๆนะครับ ครับผม
มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างดีกว่าครับคลิปน่ารักน่ารัก
เฉลยว่าท้องกี่เดือนเพราะพุงเนี่ยออกชัดมาก
เฉลยข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อย

ซึ่งหลายคนก็สงสัยหนักมากเลยนะครับ
ว่าคุณแม่เนี่ยท้องกี่เดือนแล้วเพราะว่าเห็นท้องเนี่ยเริ่มโต

แต่ว่าคุณก้อยท้องออกแล้วนะ
ถ้าด้านข้างนี่จะเห็นชัดเลยนะครับ

แต่พุงใหญ่ไม่รู้ว่าเพราะลูกตัวโต
หรือว่าพ่อแม่กินเก่ง
ขอแม่เต้นเพลงใหม่พี่ดาออกกำลังหน่อยนะคะนะครับ

เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอต้องรอต้องรออีกกว่านี้สักนิดนึง

ไม่หรอกแต่ผมแปลกใจเลยว่าคือก่อนหน้านี้ไม่ไม่เกินสองเดือนเนี่ยแหละไม่เกินสองเดือนกว่าๆเนี่ยแหละ อืม
พี่ได้มีโอกาสไปไปสัมภาษณ์ก้อยที่บ้าน อ่า

มันก็ไม่รู้นะว่าก้อยตั้งคัน

ตอนที่ไปคุยเนี่ยก็ตอนที่ไปเจอเนี่ย

เดือนสองเดือน ประมาณสองเดือน สองเดือน สองเดือน
สองเดือนนะประมาณสองเดือนประมาณนั้นที่เจอก้อย
อ่าฮะ แสดงว่าตอนนั้นก้อยเนี่ยน่าจะตั้งครรภ์อยู่สองเดือน

ถูกป่ะ เพราะวันนี้สี่เดือนละ อ่า ใช่ อ่าฮะ นะ
แต่ตอนนั้นก้อยน่าจะยังไม่ประกาศไง
อาจจะถือเคล็ดสามเดือนก่อนแล้วค่อยประกาศอะไรประมาณนี้ ใช่

ไม่ต้องขอเจอต้องขอคุย ต้องคุยต้องคุยคนนี้ต้องสัมภาษณ์

สินแสใช้วิธีการสัมภาษณ์นะ มองตามองตาอ่า สินแสดูค่ะ
ไปดูเรื่องของน้องนายกับใบเฟิร์นนะฮะ

เป็นคู่จิ้นกันจริงจริง อะไรนะ

น้องใบเฟิร์นพิมชนกกับคุณนายนพัฒน์เนี่ยนะครับ

คนเชียร์กันดังกระหึ่มเลยนะครับถูก
แล้วก็ในวันเกิดของน้องนายเนี่ยนะครับ

ยังมีภาพนะฮะภาพถ่ายคล้ายกับฝ่ายหญิงเนี่ย
มอบเค้กแล้วก็แท็กไปหา

ก็ใบเฟิร์นก็เปิดเผยบอกว่าได้มอบเค้กนะฮะ
คือส่งเค้กเนี่ยได้อบเค้กไปให้

ส่วนตัวเองก็ไม่รู้สึกกดดันที่มีคนมาเชียร์ให้คบกับนาย

ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
จิ้นในจอนอกจอพี่หนุ่มว่าเขาเป็นเพื่อนกันไหม
ไม่รู้เลยนี่ไม่รู้เลย มองหน้ากันทำไมแอง จี้ เอ๊ะทำไม ถามพี่หนุ่มแบบนี้แองจี้ เอ๊ะ อ๋อเห รอเออ นี่ เรื่องแฟนเรื่องหญิงไม่ค่อยคุย เอาพี่หนุ่ม เขาเป็นเพื่อนน้องอาย ใช่ไม่รู้ ผมไม่เคยคุย เรื่องนี้กันผมคุยกันแต่เรื่องรถ เออ อื ม อืมเพราะล่าสุดเขาก็สร้างบ้านให
ให้แม่เขาไง แต่คู่นี้เขาน่าเขาเป็นแฟนกันเขาน่าจะเป็นตั้งนานแล้วนะเพราะเขาเจอกันนานมากแล้วนะ ก็ตอนนั้นมัน

ที่แม่หมูนิดหน่อย อืมนะฮะแต่เขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารักวันนี้ข่าวเราไป

มากเลยนะ ใช่วันนี้เรามีข้อมูลข่าวแบบทำไมข่าวมันไหลข่าว เออ วันนี้เขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้ พี่อยากโทรคุยกับพี่มดไหมล่ะ ได้ เดี๋ยวช่วง
ถูกผีหลอกยกกองหนีกระเจิงอะไร

ดามฟินเขาเปิดขึ้นมาต้องหลายรอบแล้วพี่จำหนู

พี่พี่ดูแต่หน้ามดดำไง นี่ไง

ไม่เพราะว่าเห็นเห็นรถเมย์ก็คือแบบเป็น ใสๆอย่างนี้ไง ขอดูขอดูขอดูหน้าอีกแบบนี้ นั้นเขา อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวเซ็กซี่
ได้ไหม ขอขอดูหน้ารถเมย์อีกทีได้ไหมมาดามฟินเมื่อกี้ ขอดูอีกทีได้ไหม อะ ขอไมค์ หน่อยสิ มาดามฟินมา กลับไปเปิดดูอีกเหรอเออ ต้องกลับไปดูมาดามฟิน อีกทีหนึ่งด้วยนะ อะ มามา ไหนอ่าฮะ

นี่เหมือนกันข้างขวานี่รถเมย์ข้างซ้าย

รถร่วม ตอนนี้เขามีกลิ่นผู้ชายไง

โอ้ใช่กลิ่นบลูใช่ไหม

บอกว่ากองกระเจิงเลยอะเจอผีหลอกไปตรงไหนอะพี่ นะครับผมนะน้องเอ็มครับ
ลูกสาวพี่หม่ำนะฮะพี่หม่ำจกมกนะครับผม
แชร์ประสบการณ์สยองขวัญครับคุณผู้ชมครับ
ถูกผีหลอกยกกองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะที่มักใช้เวลาว่างนะครับ

ส่งข้อความเข้ามาสอบถามเรื่องที่สงสัยกันอยู่ตลอดนะครับ
สำหรับน้องเอ็มบุษราคำลูกสาวของพี่หม่ำจกมกนะครับผม
และหนึ่งในคำถามเด็ดที่เจ้าตัวเนี่ยได้หยิบขึ้นมาเล่าเนี่ยก็คือ
เรื่องผีที่เคยเจอนะครับ
โดยครั้งนั้นเนี่ยไปถ่ายหนังที่สุพรรณบุรีตอนกลางคืนครับ
ได้ยินเสียงคนร้องไห้ฮะ
เป็นเวลาเช้ามืดตอนตีสี่นะครับ
ตัวเองเนี่ยตื่นมาอาบน้ำก็ไม่ได้คิดอะไร
ปกติเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วด้วย
แต่ว่าเป็นคนเนี่ยไม่จินตนาการต่อครับ
ก็เลยหลอนน้อยกว่าคนอื่นครับ
พอมาที่กองปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ย
ก็คุยกันเรื่องที่พักว่าโดนผีหลอกกันทุกคนฮะ

ก็มานั่งคุยกันนั่งเมาส์กันนะครับ
เอ็มนี่ก็คือโดนคนเสียงร้องไห้นะครับ
รวมไปถึงมีเสียงร้องไห้คนอื่นก็โดนด้วยนะฮะ
พอได้ยินปุ๊บเนี่ยก็ขนลุกครับแต่ไม่เป็นไร
วันนี้กลับบ้านแล้วแต่ปรากฏว่าฝนตกฮะ
ต้องยกกองครับนอนโรงแรมเดิมอีกหนึ่งคืน
น้องเอ็มบอกกลัวนอนไม่หลับฮะ
เอาจริงประสบการณ์เวลาออกกองแต่ละคน
เขาจะมีอะไรที่คู่กันเนอะ
ที่ไปถ่ายละครสมัยก่อนเป็นไงคะมีเจอบ้างไหม?

เพราะบางทีเราไม่ได้เป็นคนเลือกโรงแรมเอง
พี่หนุ่มเคยไปส่งอดีตแฟนพี่คนแรกไงที่ไกลอะ

โรงแรมที่มันมีโรงละครด้วยอะ

แสดงว่าเยอะแสดงว่าเยอะ

พี่เคยขับไปส่งเพื่อนสนิทพี่คนนึง
ที่เขาจะต้องไปถ่ายละครแล้วก็ต้องมีแสดงละคร

อ๋อ จังหวัดอะไรดีกว่า

ระยอง ระยองก็ยอดฮิต
ระยอง ระยองสระบุรีนี่ยอดฮิตมาก เจออย่างนี้บ่อยตอนไปกับ เจอแบบ
คุณมดดำก็ไปเจอเหรอไหนโทรหาเขาหน่อย

ว่าไงคะ
คุณพี่นี่พอดีกำลังคุยกันเรื่องของเรื่องลี้ลับ
เรื่องแบบว่าเจอผีหลอก พี่เป็นยังไงบ้าง
ฉันไม่เห็นจะเคยเจอผีเจอสางอะไรกับเขาเลยเธอ
พี่ไม่เคยเจอเหรอไปกับพี่หนุ่มก็ไม่เจอเหรอคะ

ไม่อาการเป็นไงบ้าง อาการยังปกติเธอ
เธอเธอฉันไปรีวิวอาหารเยอะไปนะท้องเสียนะ

เรื่องที่แบบว่าถูกหวยใต้ดินแล้วเจ้ามือ แก้วอะ อ๋อ เจ็ดสิบสี่
ก็เจ้ามือหายไปเดี๋ยวเธอเล่าให้ฉันฟังอยู่ที่เหตุการณ์

ไฟเซอร์ของเราได้แล้วถูกต้องไหม
เพราะว่าคุณอนุทินบอกว่าวันนี้มีการพูดคุยตกลงกันไป

แต่ตอนหกโมงฉันว่าผลไม่น่าจะออกทัน
เพราะมันหกชั่วโมงอะ

วันอังคารค่ะ อ๋อวัน
ปกติดีทุกอย่างค่ะ มีท้องเสียค่ะท้องเสียค่ะเธอ โอเค มีท้
เสียใช่ไหมเออเออเหงาไหม
ทำงานเหงาไหม ทำในแฉเขา ไลฟ์อยู่ทุกวัน เลย ไม่ไม่ ได้ออกไปไหนแล้วเหงาไหมไม่ได้ออกไปไหนเหงาไหม
ก็ไม่เหงาหรอกก็มีคนอยู่ด้วยที่บ้านฉันอยู่กันทั้งสามคนสี่คนห้าคน

คนสวนมียายหยวนมีแม่บ้านสี่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีอีก แล้วแล้วแล้ว เออแล้วใครแล้ว
ล่ะ ปรากฏว่าวันนี้เออ ในระหว่างที่ฉันทำดำเนินรายการฉันก็พักผ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะ อืม
เธอติดโควิดล่ะก็ผมไม่มีเตียงครับทำไมอะ
จะให้พี่แบบประสานพี่นวัดให้หน่อยทำไมผมไปบ้านพี่รุธมาครับ
วันนั้นพี่รุธเขาเหงาผมก็เลยไปทอดหมูแล้วก็เลยร้องคาราโอ
ฉันว่าเธอคิดว่าเธอคิดว่ายังไงล่ะเธอกระเทยเนี่ยมันจะ
กระเทยต้องมีสตินะตอนนี้นะเธอเนาะ
แล้วรุดอาการเป็นไงมดดำ?
ก็ปกติ จริงๆอ๋อ
พี่ลดไข้ลงแล้วเนอะ ฉันก็เลยแบบเมย์วันนี้ฉันแบบอยู่ดีๆใช่ป่ะ
ฉันบอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มเธอต้องด่าอีรุที่ฉัน
ฉันไม่รู้จะเริ่มสรรหาคำไหนด่า

เพราะว่าเพราะว่ามันผ่านช่วงระยะเวลาฟักตัวมานานแล้วมด
แม่เอาจริง ไม่รู้ทีมงานไปดูให้ว่าฉันจะติดหรือเปล่า อ๋อ ไม่ติดไม่ติดนะฮะอาจารย์ดูให้เรียบร้อยแล้ว

ค่ะกลับไปทำรายการแล้วค่ะ ได้ เลยมามามาโอเคนะครับผม

เพราะว่าเตรียมชุดรอเลยอาทิตย์หน้าขอดูคอลเลคชั่นใหม่
ไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ
ไปดูคู่นี้อีกสัก นี่นี่เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้มันมากเลย
อะไรอะของคุณพอสลันครับโอ้มาต่อแล้วเหรอ
ล่าสุดนี้เพิ่งมีข่าวออกมาอีกแล้ว ว่า
เนี่ยฮะเดือด ดาวพิมพ์ทองเตรียมงัดหลักฐานฟาดกลับพอสลัน
อันนี้อันนี้อ่านได้เลยใช่ไหมขอบคุณใช่ไหมขอบคุณนะ
ได้พี่ได้พี่อ่าฮะข้อมูลได้อ่าขอบคุณข้อมูลจากทางหนังสือข่าวสดนะ
สือพิมพ์ข่าวสดนะครับเนี่ยนะฮะขึ้นมาเดือดดาวพิมพ์ทองเตรียมงัด
หลักฐานฟาดกลับพอสลันหลังโดนหมายเรียกนะฮะ อ่าเนี่ยแหละครับก็คือ
สืบเนื่องจากกรณีที่พระเอกหนุ่มพอสลันนะฮะ พร้อมด้วยทนายส่วนตัวก็คือทนายเจมส์
เดินทางเข้าไปแจ้งความนะครับร้องพร้อมลงบันทึกประจำวันที่สนร่มเกล้า
หลังนำข้อความของอดีตแฟนสาวที่ชื่อว่าน้องเกรซชลิตาเนี่ยนะครับ เอามาโพสต์ ฮะ
แต่ก็มีการนำรูปของตนเองเนี่ยมาประกอบด้วย แล้วก็มีชาวโซเชียลเนี่ยนะฮะ ครับ
เข้าไปคอมเมนต์เชื่อมโยงว่าเป็นตนเองทำให้คนเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าใจว่าเป็นตน
ก็คือดาราชายคนดังกล่าวกระทั่งถูกเกลียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์
สร้างความเชื่อมโยงแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียกับตนเองเป็นอย่างมากนะครับผม
ภาพหลักฐานการแจ้งความที่สนทองหล่อที่เคยลงบันทึกเอาไว้เมื่อสิบมีนาคมปีหกสาม
พร้อมกระบุบอกว่า หนึ่งปีผ่านไปผมปล่อยผ่านทุกอย่างไม่เคยพาดพิงใครให้เสียหาย
แต่สำหรับใครบางคนเนี่ยนะฮะไม่ยอมจบตัวเองไม่กล้าออกหน้าก็ไปปั่นคนอื่นมาออก อืม
ให้โดนคดีแทนผมบอกเลยคุณก็ไม่รอด จบในศาลแล้วกันคนอื่นต้องเดือดร้อนเพราะคุณ อืม
ภาพและเสียงครบความจริงเมื่อปีที่แล้ว คือทั้งหมดที่คุณพอสพิมพ์แบบเนี้ย
ซึ่งไม่ใช่ทางคุณเกรสทุกคนไปเข้าใจว่าเป็นคุณเกรสทั้งหมด
ฟาดพอส พอสออกมาบอกว่าอืม
จริงเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเกรสแต่มันไปเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง
ซึ่งไปปั่นให้เกรสเนี่ย ไปด่าเขา ถูกต้อง ใช่
พอสกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งไปบอกไปปั่นเกรซให้เกรซกลับมาด่าเขา
พอสก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความเล่นงานคนคนนั้นแหละ
ที่ไปทำให้เกรสนั้นมาด่าเขา บุคคลที่สามอะ
แล้วก็โพสต์ภาพที่ตนเองเนี่ยถือใบแจ้งความนะครับที่สนทองหล่อ
ระบุว่าผมไม่เคยใส่ร้ายใครก่อนถ้าวันหนึ่งผมต้องร้าย
ขอให้รู้ว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มบาดแผลที่คุณทำกับผม
เส้นเอ็นนิ้วขาดสองเส้นยังใช้การเหมือนเดิมไม่ได้
ทำร้ายร่างกายสะใจไม่พออีกเหรอยังไปปั่นหัวคนอื่นมาเกลียดผมอีก
จะทำร้ายจิตใจกันไปถึงไหนถ้าหยุดได้ก็ขอให้หยุดนะ
ไม่อยากพากันไปกันมากกว่านี้เจ็บกันมามากพอแล้ว
ฝากไว้ให้คนที่ชอบปั่นความจริงเมื่อปีที่แล้ว
เขาพยายามเน้นคำว่าปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้ว
ถูกต้อง ถูกไหมฮะเขาจะเน้นอย่างนี้ตลอดเวลานะครับเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า
คือหลายคนก็กำลังงงนะครับว่าเป็นใครกันแน่นะครับ ว่าเป็นคุณเกรซหรือเปล่า
ปรากฏว่าล่าสุดมันไม่ใช่ อันนี้นะฮะล่าสุดไม่ใช่นะครับ
ปรากฏว่าทั้งหมดกระจ่างชัดขึ้นมานะครับเพราะว่าดาราสาวดาวพิมพ์ทอง
วัชิราคมอดีตแฟนสาวที่เพิ่งเลิกลาไปเมื่อปีหกสามก็คือปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะ
โพสต์ไอจีด้วยถ้อยความสุดเดือด
พร้อมกับภาพเอกสารหมายเรียกจากตำรวจที่อดีตแฟนหนุ่มก็คือ
โพสต์แจ้งความเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ลงขึ้นมา บอกว่าขออภัยนะฮะ อ่าฮะ อืมฮะ
ไอ้ควาย มึงเจอหลักฐานที่กูมีได้เลย อ๋อ

โพสต์อย่างนี้เลย ผมขออนุญาตนะฮะ เฮ้ย

เอาแล้วนะฮะเตรียมเจอ

ระหว่างหลายคนที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะพอสเนี่ยพูดถึงใคร
กำลังพูดถึงเกรสหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
แสดงว่าสิ่งที่พอสพูดทั้งหมดคือพอสกำลังจะบอกว่า
คนที่ปั่นเกรสก็คือดาวพิมพ์ทอง

เพราะตอนนั้นมีเจ๊มอยร้อยแปดเขามีเขียนอธิบาย
ที่พี่หนุ่มพูดเด๊ะเลยว่ามีบุคคลที่

ต้องการบอกอีกคนว่ามีคนไปปั่นเกรทเนี่ย
ให้ไปว่าเขาเขาต้องการฟ้องคนนี้
สรุปออกมาชัดเจนคือน้อง แต่จะเป็นการสาดสาดเข้าหากันแล้ว

คู่นั้นยังไม่หยุดเลยเหมือนกัน เพราะว่าหมายถึงเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม มึงรอเจอหลักฐานที่กูมีได้เลย อือฮึ
แล้วก็ลงรูปเป็นแบบ นะฮะ ใบแจ้งความบันทึกประจำวัน ครับ ใบแจ้งความ ที่พอสไปแจ้งเอาไว้ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละเบอร์เนี่ยดูนะ
แล้วก็ขึ้นด้วยนะไอ้ อันนี้เมื่อกี้ที่ให้ดู โอ้โ ห ตายแล้ว อ้าว ยังไม่จบ รายการเลยเปิดเพลงไล่แล้วล่ะ อย่าพึ่ง สิ เอาเพลงลงก่อนก็ได้ อีกต้องสองนาที อืม รอติด ตามกัน ต่อว่า จะเป็นยัง ไงเนาะอืม ไม่ ไม่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ ไล่ แค่จะบอกว่าใกล้แล้ว โอ้โห ฮะ นะ ครับผม เออเขาบอกช่วงท้ายเขาบอกใครที่คิดถึงนครยังไง รถเมย์ถูกต้องค่ะก็สาม

คืนนี้ต้องมันแน่เลยอะ เออพี่อยากฟังน้องพูดยังไงเพราะพี่
เผลอน้องอาจจะต้องมาเจอพี่หน่อยนะ เชิญเชิญมาออกรายการคู่ไหม อาจจะต้องมาเจอพี่หน่อย เคลียร์